เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องของราชินีเพลงลูกทุ่งของไทยกันก่อนนะครับ
พุ่มพวงดวงจันทร์นับตั้งแต่พุ่มพวงดวงจันทร์
อดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังของไทยเสียชีวิตไป ปีนี้ก็ยี่สิบหกปีแล้วนะ

คำว่าราชินีลูกทุ่งยังอยู่กับพุ่มพวงดวงจันทร์ยังไม่ไปไหนเลย
ใช่ค่ะคือไม่ว่าจะเด็กรุ่นใหม่ทุกคนยังรู้จักนะคะ

จะไปประกวดที่ไหนก็ต้องเนี่ยเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์ไว้ก่อน

สิบสาม มิถุนายนเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้วพุ่มพวงดวงจันทร์เสียชีวิต
อายุตอนนั้นก็แค่สามสิบ สามสิบเอ็ด ปีเอง
แล้วสิ่งที่คนคิดถึงหรือว่าเคารพบูชาเลื่อมใสสัทธาที่สุด
ก็คือรูปปั้นหรือว่าหุ่นของแม่พึ่ง
ซึ่งอยู่ที่วัดทัพกระดาน
วัดทัพกระดานเนี่ยมีเก้าหรือสิบหุ่นแล้วตอนนี้นะ
ทำอะไรสำเร็จก็นำหุ่นมาถวาย

ที่กรุงเทพก็มีอยู่วัดหนึ่งที่วัดภาษี

เพราะว่าสิบสามมิถุนายนของทุกปี
แฟนเพลงจะพากันเดินทางไปที่วัด

ซึ่งปีนี้ราชินีลูกทุ่งของไทย
จากไปครบ ยี่สิบหก ปีแล้ว นี่คุณไกรสอนนะฮะคุณไกรสอน ลีละเมคินสามีของคุณพุ่มพวง
แล้วก็ลูกชายนะครับก็คือเพชรพักควัฒน์นะฮะ
แล้วก็น้องสาวด้วยสลักจิตดวงจันทร์ก็มาทำบุญร่วมกัน
มาถวายสังขทานร่วมกับประชาชนที่เดินทางกันมาตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวเขามีงานใหญ่หลายวัน ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คอนส่งคอนเสิร์ตอะไรก็คงจะมีกันแล้วล่ะนะครับมีคอนเสิร์ตให้แม่พึ่งด้วยนะครับ
และที่เป็นธรรมเนียมของทุกปีนะคุณเขมสอน
คือแฟนเนี่ยเขาจะไปรอลุ้นกันเรื่องของเลขเด็ดเลขมงคล
ใช่ค่ะคุณแจ๊กกะรีนนักข่าวบันเทิงของเราที่ลงพื้นที่ไปทำข่าวเรื่องนี้ค่ะ
เล่าให้ฟังอยู่หลายหนเหมือนกันว่าคนก็จะเห็นเวลาถ่ายรูปจากหุ่นหรือว่ารูปปั้นแม่พึ่งเนี่ยค่ะ
ก็จะเห็นเป็นเลขขึ้นที่จมูกขึ้นที่หน้าเลยนะคะ
ใช่เห็นแบบนั้นแต่แล้วแต่คนว่าอาจจะเห็นเลขไม่เหมือนกันก็ได้
แต่ว่าสำหรับคราวนี้คือครบรอบ ยี่สิบหก ปี ด้วยความเคารพในครอบครัวของคุณพุ่มพวงนะคะ
แต่ว่าเลขสองหกตอนนี้ขายดีมาก ใช่ อ๋อเลขวันครบรอบ อ่า
ส่วนหุ่นแม่พึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยจะเป็นชุดสารี ใช่ค่ะ
เขาจะเปลี่ยนให้ทุกปีนะฮะปีนี้เปลี่ยนเป็นชุดสารีนะครับ
ก็ปีนี้การที่เขาไปรอดูเลขเด็ดกันเนี่ยนะคุณเขียนมาสอนก็เหมือนกับทุกปี
เขาจะรอดูเวลาที่ครอบครัวของแม่พึ่งอะเสี่ยงเซียมซี ค่ะ
ว่าเลขเซ็มซีที่ตกลงมาเนี่ยจะมีเลขอะไรบ้างนะฮะ
ก็ปีนี้คนที่ทำหน้าที่ในการเสี่ยงเซียมซีก็คือลูกชายของคุณพุ่มพวงนะครับ
เพชรพักควัฒน์นะฮะคุณจักรีนบอกว่าตอนที่เพชรเสี่ยงสองครั้งนะ
ก็ ตัวเซียมซีที่ตกลงมาเนี่ยเป็นเลข แปดกับเลขหก
ครั้งที่หนึ่งเลขแปดครั้งที่สองเลขหก
แต่แฟนเพลงชาวบ้านแฟนคลับที่เดินทางมาที่เคารพนับถือแม่พึ่งเนี่ยบอกว่า
เพชรสองตัวมันไม่พอ ขอสามตัวได้ไหม
เป็นเลขหน้าเลขท้ายสามตัวดีกว่ารางวัลมันเยอะกว่า
ก็เลยเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ครั้งที่สามเนี่ยได้เลขเลขสี่
เดี๋ยวดูนะครับในช่วงเวลานั้นนะฮะ

ค่ะ แต่ว่าคุณแจ๊กกะรีนเขาบอกว่า

เพราะว่าที่ว่าบอกขอเป็นสามเลขดีกว่าเนี่ย

คุณไกรสอนเขาหยิบมาก็เป็นเลขแปดไง

เพราะฉะนั้น ตัวใครตัวมัน

แต่ว่ามันมีเลขให้ให้เพิ่มค่ะให้เลขเพิ่มนะคะ
เพราะว่าสัปดาห์ก่อนคุณผู้ชม
คุณสลักจิตดวงจันทร์นะคะน้องสาวคุณพุ่มพวง
กับคุณปาวลีที่เป็นนักร้องลูกทุ่ง
แล้วก็ร้องเพลงคุณพุ่มพวงจนโด่งดังเนี่ยค่ะแล้วก็เล่นละคร
เล่นหนัง ใช่เนี่ย
เขาก็บอกว่าเนี่ยแฟนของแม่พึ่งบอกว่า

แล้วลองนับดูซิว่ามีจำนวนเท่าไหร่
เนี่ยอยากรู้เลขลองฟังดูค่ะ

สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้า เอ้า ร้อยสามสี่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งสามสี่ อะ หนึ่งสามสี่ร้อยสามสิบสี่ดอก

คุณพุ่มพวงดวง จันทร์จากไป สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะครับ
โรคแพ้ภูมิตัวเองนะคะ
ก็ครบ ยี่สิบหก ปีในการจากไป

ก็จะอายุห้าสิบหกย่างห้าสิบเจ็ดนะคะ
แม่พึ่งเกิดวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่ค่ะ

แต่ตอนที่จากไปก็อายุยังน้อยมากนะฮะ

ก็นี่เป็นบรรยากาศช่วงเย็นใกล้ค่ำที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะเห็นว่าแฟนเพลงเริ่มมาจับจองที่นั่งรอชมคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้กันแล้ว
ศิลปินที่จะขึ้นแสดงแบบแรกเลยนะฮะ

มีลำยองหนองหินห่าวด้วยแล้วก็จะมีศิลปินอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ
ที่จะมาขึ้นร้องเพลงเพื่อที่จะรำลึกถึงการจากไปของพุ่มพวงดวงจันทร์
ทุกคนก็คงจะร้องเพลงของคุณพุ่มพวงนั่นแหละนะครับ